ทีนี้สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุค่ะคุณผู้ชม
จากเรื่องของรถไม่พร้อมร่างกายไม่พร้อมแล้ว
สาเหตุส่วนหนึ่งมาจากท่านไม่เคารพกฎจราจรใช่ไหม
ยอมรับมาซะดีดีเพราะล่าสุดค่ะเกิดเหตุการณ์แหกโค้ง
แล้วคุณค่ะรถกระบะที่แหกโค้งเนี่ยพุ่งเข้าไปในร้านอาหาร
เหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บทำไมโรสลินถึงพูดแบบนี้
ก็ทางโค้งมันเป็นเส้นทึบแปลว่าคุณแซงไม่ได้
แต่คุณยังไปฝืนที่จะแซงไงมันก็เลยกลายเป็นภาพที่เห็นนั่นแหละค่ะ
เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกไปมีคนได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
ดีนะที่ไม่มีคนตายคุณ
คนที่ขับรถกระบะคันเกิดเหตุชื่อว่านางสุภารักษ์ปัญญาเจริญ
ขับรถกระบะพาครอบครัวจากปฐุมธานีกะว่าจะไปเที่ยวน้ำตกที่นครนายก
ไปกันทั้งหมดเนี่ยคนชะลาผู้ใหญ่เด็กแปดชีวิตไปกับรถกระบะคันนี้
ทีนี้ขากลับ ขากลับค่ะคุณผู้ชมแซงช่วงทางโค้ง
แล้วล้อเนี่ยคุณมันมันไม่ทันไงแตะเบรกกระทันหันค่ะ
รถเสียหลักพลิกคว่ำ หลุดโค้งสวนหง
แล้วรถพุ่งไปยังริมทางไปชนเข้ากับร้านอาหาร
คุณค่ะเจ้าของร้านอาหารและคนที่เป็นลูกค้านั่งทานอาหารกันเนี่ย
ทำให้คนที่มากับรถกระบะเนี่ยได้รับบาดเจ็บสี่ราย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเอ่ยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเอ่ย
ก็ต้องช่วยกันทุลักทุเลแบบนี้
รีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์แรกจบไปฝันร้ายยังไม่ไปไหน
มาดูเหตุการณ์ที่สองต่อเลยค่ะ
เหตุการณ์ที่สองเกิดขึ้นที่จังหวัดตาก
ที่อำเภอพบพระนี่คุณเกิดอะไรขึ้น
เป็นเหตุการณ์รถเก๋งค่ะชนเข้ากับเสาไฟฟ้า

คุณเดาสิว่าคนขับจะเหลือไหม คนด้านข้างเนี่ย
ผู้โดยสารจะรอดไหมเล่าให้ฟังต่อค่ะ
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสายแม่สอดพบพระ
ช่วงหลักกิโลเมตรที่สามสิบสามบ้านห้วยนกแล
คนขับรถคันนี้ อุ้ยตายแล้ว
คนขับรถคันนี้ พระวินัยจิตธรรมโม อายุห้าสิบหกปีเป็นพระ
เป็นเจ้าอาวาสแห่งหนึ่งในเขตชายแดนอำเภอพบพระ
คุณค่ะนั่งสลบคารถเลยนะคะสภาพเนี่ยปากแตกศีรษะปูด
ชาวบ้านเนี่ยตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะรอดน่าจะมรณภาพไปแล้ว
สุดท้ายนี่สุดท้ายคุณค่ะไม่ใช่ฟื้นคืนชีพนะ
หลวงพี่ยังไม่ได้มรณภาพหลวงพ่อยังไม่ได้มรณะนะคะ
สุดท้ายฟื้นคืนสติขึ้นมาค่ะพลเมืองดีก็เลยต้องมีการนิมนต์มานั่งข้าง
และเนี่ย แกโทรศัพท์หลวงพ่อโทรศัพท์ไปหาให้คนโทรให้คนมาช่วย
กู้ชีพเข้าตรวจสอบอาการเบื้องต้นพบว่าหลวงพ่อได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
หลวงพ่อเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
นี่ไง สภาพร่างกายหลวงพ่อไม่พร้อม ยังไงคะหลวง
เกิดอาการวูบหลับในจนกระทั่งรถเนี่ยไปพุ่งชนเข้ากับ
เสาไฟฟ้าข้างทางโชคดีไม่ใช่โชคดีล่ะค่ะ
เพราะดีเพราะอันนี้ถือว่าเป็นเคราะห์เคราะห์ดีที่ไม่เป็นอะไรมาก
นี่แหละชาวบ้านเขาก็เลยพูดกันว่านี่สินะพระรอดของแท้
ของแท้เลยแต่พระรอดนี้เอามาห้อยคอไม่ได้
เออแต่ไม่ควรนะ ร่างกายไม่พร้อมเนี่ยหลับในเห็นไหมเกิดอาการแบบนี้ ไม่ควรนะ